คุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าว
คดีของการล่าเสือดำ
วันนี้ยังขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
แล้วก็เป็นทั้งภาพข่าวด้วยขอดูหน่อย

เสือดำทุ่งใหญ่ม็อบลั่นต้องไม่ตายฟรี
ทิชาจวกแรงพบสัญญาณเอาผิดไม่ได้
เมื่อวานเขาใส่หน้ากากเสือดำกันเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการชูป้ายติดแฮชแท็ก
เสือดำต้องไม่ตายฟรี
ในช่วงเย็นแหละครับหน้าหอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพ
กลุ่มทีชะล่าซึ่งเป็นการรวมพลของบรรดาเหล่า
กลุ่มนักอนุรักษ์นักสิทธิมนุษยชน
และประชาชนในเครือข่ายสังคมออนไลน์

นำโดยนายทัชพงศ์แก่ดำนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน
และนางทิชาณนครอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
พากันสวมหน้ากากแบบนี้ฮะหน้ากากเสือดำ
ร่วมกันทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงชีวิตสัมพันธ์
เพื่อแสดงพลังและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเสือดำ
หลังถูกล่าและสังหารในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ที่จังหวัดกาญจนบุรีจนเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังนะฮะ
และนอกจากนี้ก็จะมีการเหมือนจำลองเหตุการณ์เป็นการแสดงละคร
เรื่องของการล่าเสือดำก็จะมีเสือดำ
มีเจ้าสัวเปรมชัยมีพวกมีเจ้าหน้าที่รัฐ
เป็นการแสดงละครเลยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเรียกร้อง
สิ่งที่การจัดกิจกรรมครั้งนี้และละครเสียดสีกรณีเสือดำครั้งนี้
เรียกร้องก็คือ อยากให้กระบวนการยุติธรรมลงโทษผู้กระทำผิดให้ได้
ไม่อยากให้บุคคลที่มีอำนาจเงินทองมากมายอยู่เหนือกว่าความยุติธรรม
และคนกระทำผิดต้องได้รับโทษ
เรียกร้องเมื่อวานนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ

จากกรณีที่เจ้าสัวเปรมชัยและพวกถูกจับกลุ่ม
เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนที่เราเสนอข่าว
คือเจ้าสัวเข้าพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนวันที่สามกุมภาพันธ์

มีการยิงเสือดำอะไรกันในวันที่สามในช่วงดึก
วันที่สี่หัวหน้าวิเชียนนำทีมเข้าไปบุกจับกลุ่ม
กระทั่งเอาออกมาจากป่าเอาออกมาสอบสวน

หัวหน้าวิเชียนเขาก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน สองสาม คืน
ประมาณวันที่ห้าวันที่หกที่เริ่มมีการนำเสนอข่าว
ใช่นะครับนี่เลยเป็นที่มาของการครบรอบหนึ่งเดือน
และเป็นข้อเรียกร้องของกลุ่มเมื่อวานนี้
ฟังเสียงของคุณนิชาณนครนะฮะ
ถ้าครั้งนี้เราไม่ออกมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเรายอมรับ
ว่าประเทศนี้เนี่ยนะคะผู้มีอำนาจผู้มีเงินผู้มีทุน
สามารถที่จะชี้นำแม้แต่กระบวนการยุติธรรม

น่าจะเป็นหลักประกันที่สุดของการอยู่ร่วมกันในชาติอย่างสันติ
แต่ดูเหมือนว่าเราไม่สามารถจะพึ่งกระบวนการยุติธรรมได้ในนาทีนี้
ดังนั้นการมาที่นี่ก็เพื่อส่งสัญญาณบอกกับ
คนที่ดูแลกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเนาะ
ว่าประชาชนไม่ได้โง่นะคะแต่ที่เขาไม่ได้ลุกขึ้นมา
เพราะเขาหวังว่าคุณจะทำหน้าที่ของคุณได้อย่างศักดิ์สิทธิ์
แต่เมื่อคุณไม่ทำก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนตัวเล็กตัวน้อย
ของคนหนุ่มคนสาวของคนแก่ของทุกคนที่เราจะต้องมากันที่นี่
และเมื่อกี้คำประกาศก็ชัดเจนว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมยังไม่เที่ยงตรง
พวกเขาก็จะต้องกลับมาอีก
นี่แหละครับนางทิชาบอกนะฮะว่าการฆ่าเสือดำเนี่ย
มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์แล้วนะตอนนี้
ถึงความเที่ยงตรงของกระบวนการยุติธรรม
เพื่อไม่ให้คนจนต้องถูกคมคี จากผู้ที่มีอำนาจเงินทอง
ดังนั้นเราต้องการออกมาแสดงเรียกร้องความยุติธรรม
ให้ถูกต้องกับสังคมภายใต้กรอบของรัฐบาลคอสช.
เพราะเราไม่สามารถที่จะเรียกร้องในสภาได้
ทำได้เพียงประกาศเรียกร้องอยู่ข้างถนน
ไม่ให้คนมีอำนาจมีเงินทองมีสิทธิ์เหนือคนจน
และปกป้องเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าที่ทำงานอย่างเที่ยงตรง
เอาเสือดำมาเปรียบเทียบในเรื่องของกระบวนการอืม

ใช่เสือดำกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมแล้ว
นะครับส่วนทางด้านของแก่นำอย่างนายทัชพงศ์
ดำนักเคลื่อนไหวเพื่อมนุษยชน
บอกว่านอกจากเป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเสือดำแล้ว
เชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่กระตุ้นให้ทุกคนตระหนัก
และให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
นะครับ วันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดการที่เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่ง
แวดล้อมกับคนจะต้องมีสิทธิ์ในการเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับวันนี้เราใช้
ทรัพยากรโดยไม่คิดถึงหน้าถึงหลังเราฆ่าสัตว์โดยเฉพาะเสือสัตว์ป่าคุ้มครอง
เราใช้สิ่งต่างเหล่านี้เราไม่เคยคิดทดแทนเลยแล้ววันนี้มันไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมหรือสัตว์ป่า
แต่มันคือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมด้วย แล้ววันนี้เราเห็นได้ชัดว่า
คนที่มีอำนาจ คนที่มีเงิน เขามีอภิสิทธิ์ชนเหนือกว่า คนตัวเล็กตัวน้อยนะครับ วันนี้เป็นจุดเริ่มต้น เนี่ย
คุณทัชพงศ์บอกนะครับว่าสัตว์ในป่าทั้งหมดเขามีชีวิตไม่ใช่เครื่องประดับหรือว่ายาโดปของใครทั้งสิ้น
คือเขาไม่มีสิทธิ์พูดได้นะฮะทางกลุ่มทีชะล่าเองก็จะเป็นตัวแทนของเสือดำและสัตว์ป่า
ต้องการมาทวงถามความเลวร้ายของมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่บุกเข้าไปฆ่าพวกเขานะครับ
ทางด้านของนายวิทยาวัฒน์บันเลงนายกสโมสรนิสิตคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่า
หลังจากนายเปรมชัยและพวกเดินทางไปรายงานตัวที่สภ.ทองผาภูมิเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาและมีภาพ
ไหว้กัน ไหว้และรับไหว้ ของนายเปรมชัย ครับผม กรณีการไหว้
กับรองพบตรนะฮะ
ทางกลุ่มนิสิตรู้สึกสบายใจมากขึ้น
ที่มีการเข้าไปพบพนักงานสอบสวน

ทางกลุ่มนิสิตมองว่าไม่มีการทิ้งคดีให้เงียบ
ซึ่งหากตำรวจยังดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
ทางกลุ่มนิสิตก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวใดทั้งสิ้น
โดยหวังว่าตำรวจจะดำเนินคดีอย่างเป็นธรรมที่สุดนะครับ
แต่หากคดีล่าช้าและไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทางกลุ่มนิสิตจะมีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง
เพื่อเรียกร้องให้คดีนี้ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
ส่วนวันนี้ทางเจ้าสัวเปรมชัยและพวกเนี่ย
ไม่ต้องเข้าไปพบพนักงานสอบสวนที่สพทองผาภูมิแล้วนะ
เพราะถือว่าเป็นการเข้าไปพบตามหมายเรียก
ก่อนถึงวันที่กำหนดก็คือจริงต้องไปวันนี้
แต่ว่าทางเจ้าสัวแล้วก็คณะไปพบเมื่อวันที่สองคือวันศุกร์ที่ผ่านมา
แล้วก็พบกับรองพบตรพลตำรวจเอกศิวราบรังสิพรามณกุลด้วยนะครับ